เอาละครับคุณผู้ชมครับเรามาเต้นกันต่อกับคุณครูของโรงเรียนตะพานหินจังหวัดพิจิตรนะครับ
โอ้โหธรรมดาในกิจกรรมต่างเราจะเห็นให้
เด็กนักเรียนออกมาเต้นหน่อย
บางคนก็อยากเต้นบางคนก็ไม่อยากเต้น

นี้นอกจากเด็กเต้นแล้วคุณครู

และเดี๋ยวไปดูครูผู้หญิงคนนี้อ่า
เอ๊
เด็กที่นั่งอยู่ข้างกรี๊ดแบบปิดหน้าปิดตาเลย

แล้วเดี๋ยวดูครูคนนี้ชวนครูผมสั้นเต้น
เดี๋ยวดู

เดี๋ยวดูนะดูนะ

ตอนแรกเหมือนจะไม่เต้นนะเหมือนจะไม่เต้น

นิดนึงสงวนท่าทีก่อน

ยังมีเด็ดกว่านี้อีกเหรอคะ ครูท่านนี้ครับ

นี่ เดี๋ยวดูตอนหมุนตัว

อาจารย์ทุกท่านขอบพระคุณที่ทำให้เราได้เห็นความพริ้ว

ทางด้านของโรงเรียนตะพานหิน

เล่าให้สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีฟังบอกว่า
ระหว่างจัดประกวดร้องเพลงผู้สาวขาเลาะของ
นักเรียนเห็นว่าเวทีมันว่างบางทีบรรยากาศเงียบไปหน่อย
เอ๊ะทำอย่างไรให้ครูกับเด็กมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันเป็นกันเอง พิธีกรเลยเอาล่ะคุณครูทุกท่านครับ

เขาบอกว่าต้องกล้าทำเพื่อให้เป็นการ
แสดงให้เห็นว่าเด็กจะได้กล้าแสดงออกเหมือนที่ครูเต้น
ผมชอบ มือคุณครู
มาท้ายสุดเนี่ย ที่สุดเลย

นี่มีอีกท่านหนึ่งนี่ผู้ใหญ่

คุณครูที่เต้นก็มีครูปริญญาพวงทอง
ครูนัญชยามั่นเจริญ

และครูวิลาวันคุ้มคูณนะครับ
อยากจริงอยากจะให้เจ้าหน้าที่นะใส่ซีจีชื่อไปเลยนะ
ใส่ซีจีชื่อไปเลยว่าใครเต้น

เพราะว่าเราอ่านแบบรวม นะครับ
ผมเดาว่าคุณครูคนนี้ครูนัญชยา ก็ตามภาพนะฮะ

ทวีผลเป็นครูที่เอวพริ้ว

แล้วก็ครูผู้บริหารก็คือครูวิลาวันนั่นแหละนะครับ

ก็หลังจากที่คลิปเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดความเห็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่ชื่นชมว่าเป็นครูรุ่นใหม่

สองสร้างความใกล้ชิดสนิทสนมกับลูกศิษย์ได้เป็นอย่างดี
ก็ถือว่าทำให้เราได้สนิทสนมทางจิตใจนะ

ครูก็จะแบบการบ้านส่งหรือยัง
อ่านหนังสือหรือยังอะไรประมาณนี้

หลังจากที่ลุกขึ้นเต้นกันแบบนี้

กล้ามาพูดมาคุยมาล้อมาเล่นกับคุณครู
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ยังอยู่ในฐานะของลูกศิษย์และก็คุณครูนะครับ